ทุกผู้ชมครับไปดูรถกระบะสีน้ำเงินคันนี้หน่อยที่ฉะเชิงเซา

ขับแบบโอ้โหเร็วมาแต่แรกเลย
มีพลเมืองดีขี่จักรยานยนต์ไล่ตาม
สุดท้ายเข้าไปถนนเส้นหนึ่งย้อนสอนไปนะฮะ

ลงจากรถไปเนี่ยไปไล่ต่อยเขาด้วยนะครับ
อันอันเอาวิ อันเอาวิ ปล่อยปล่อยปล่อยครับปล่อยปล่อย อืม ห้าวห้าวจัด อันอันอันมึงเอาโทรศัพท์มาดิอัน

แล้วเข้ามาถนนเส้นนี้เป็นถนนที่
นี่มันสวนทางสวนเลนเขาด้วย
นี่ฮะขี่ไปทางฝั่งย้อนสอนแล้วก็เนี่ยฮะ
จอดรถแล้วก็ไล่ลงไปต่อยเขานะครับ

ชาวบ้านเขาก็บอกกันบอกเมาเมาเนี่ย

แล้วสพบังปะกงก็มาระงับเหตุนะครับ
ก่อนที่จะมาถึงตรงจุดนี้ครับท่านผู้ชมครับ
กระบะสีน้ำเงินคันนี้ก็ขับมาตามถนนแบบหวาดเสียวอยู่แล้ว

เขาตามถ่ายพฤติกรรมเอาไว้ด้วย
ช่วงที่กระบะคันนี้กำลังเลี้ยวจะออกจากซอย
เดี๋ยวขอดูตอนที่กระบะคันนี้ตอนแรกเลย
ที่จะเลี้ยวออกจากซอยก่อนจะเร่งเครื่องเสียงดัง
แล้วขับออกไปอย่างรวดเร็ว
แล้วพลเมืองดีเขาก็เลยขี่จักรยานยนต์ไล่ตาม
มาเจอกระบะคันนี้จอดอยู่กลางถนนแบบนี้จอดคล่อมเลน

แล้วกระบะคู่กรณีที่จอดข้างเนี่ย
คือความจริงเขาบอกเขาก็จะหลีกทางให้นะ

ทีแรกเขาก็สงสัยอยู่ว่ามาคล่อมเลนมาสวนเลนทำไม
สุดท้ายคนขับกระบะสีน้ำเงินลงมาเนี่ย
แล้วมาไล่ต่อยไล่ทำร้ายเขาเนี่ยฮะ
เขาขี่มา ทางเขาแหละแต่ว่ามันมีรถเลี้ยว
เขาเหมือนกับจะแซงหรือไม่แซงเนี่ย
พอผมชะลอเสร็จปุ๊บเขาคล่อมเส้นมา

แล้วเขาเข้ามาจอดถามว่าเป็นอะไร
ผมก็เลยบอกว่าพี่เมาพี่กลับบ้านไปเถอะ

แล้วเขาก็ทุบกระจกหน้ารถผมอะ

เขาบอกว่าพี่เมาพี่กลับบ้านไปเถอะ
ทีนี้เขาเหมือนกับจะกลับไม่กลับแหละ

เขาก็เปิดประตูรถอะกระแทกอีกสองที
แล้วเขาก็ใส่เราเลยใส่มา
ใส่มาเลยน้องชายผมนั่งข้าง

นี่ถนนสายโรงไฟฟ้าบางประกงนะฮะที่บาง

จากซอยมาแบบหวาดเสียวมาก่อนแล้ว
เขาก็รู้สึกว่าไม่น่าไว้วางใจแล้ว

คล่อมเลนเนี่ยจะไปสวนเลนฝั่งนู้น

กระบะข้างก็พยายามจะเขาบอกเขาก็พยายามจะเบี่ยงให้นะ

คนเดือดร้อนกันหมดเลยดูสิ
อยู่ดีเนี่ยคนขับกระบะน้ำเงินลงมาจากรถ
แล้วพอเขาลงมากันเนี่ยมาดูว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย

สพบังปะกงบอกว่าสุดท้ายผู้ชายคนนี้เมานะฮะ
ถูกดำเนินคดีข้อหาเมาแล้วขับเรียบร้อยแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
โอ้โหนี่โชคดีนะไม่มีอะไรที่มันร้ายแรงกว่านี้นะฮะ